หมื่นโป๊ปของเรานาทีนี้ไม่พูดถึงไม่ได้จริงนะคะ
ดังต่อเนื่องกันมาโอ้ยยาวนาน ใช่ค่ะ

ไม่รู้ว่าเป็นข้ามพบข้ามชาติมาหรือเปล่านะคะ
ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะเดินทางไปที่สปปลาว
สาวลาวกรี๊ดบอกเลยว่าห้างแตก
คือด้วยความว่าในเมืองไทยเนี่ยห้างมันแตกไปทุกห้างแล้ว

ต้องคุณเขาไปเนี่ยโอ้โหเป็นนับพันเลยนะ
เขาบอกว่าอย่างนั้นเลยนะเสียงกรี๊ดเนี่ยห้างแทบแตก
คือเต็มหมดมีสี่ชั้นเต็มหมดทั้งสี่ชั้นคุณผู้ชมค่ะ
เสียงกรี๊ดดังจนแทบไม่ได้ยินอะไรเลยอะ
ถ้าบอกว่าระยะทางเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบว่าเรื่องจิ๊บจอยมาก
ถ้าเกิดว่ามาเจอค่ะซึ่งเราใกล้เรามาได้ค่ะ
ถ้าขอนแก่นกับลาวเนี่ยถือว่าไม่ไกล
ขนาดกรุงเทพเรายังไปได้อะไรอย่างนี้
ยังไงก็ขอให้คุณเขาอย่าทิ้งแฟนคลับกลุ่มเล็กเนี่ยค่ะ
ขอให้แบบว่ามองมาที่แฟนคลับนะคะ
แล้วก็กลุ่มบ้านอื่นด้วยเหมือนกันขอให้ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณค่ะ
มาเตเวียงจันทร์นี่แหละมามาเพื่อเราเลย
มารอตั้งแต่กี่โมง หนึ่งโมงส่ง

มักเราเต้นหนังเรื่องนี้แหละแบบแบบปลื้มเราค่ะนะ

ปี ทำไมถึงชอบเขาล่ะคะ แล้วน่ะ
ชื่นใจชื่นใจทุกคนมาต้อนรับอย่างอบอุ่นนะคะ
ซึ่งก็ขอฝากความห่วงใยไปให้แฟนคลับทุกคนด้วยนะ
ว่าบางคนเนี่ยก็บ้านอยู่ห่างไกลนะคะ

ก็เห็นแล้วก็อย่างน้อยก็มีแฟนคลับเราตามมาแหละ
ส่วนใหญ่เขาจะมาเป็นกลุ่มเราก็เลยด้วยความปลอดภัย
ผมก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้เป็นห่วงมาก
เพราะเขามาเป็นกลุ่มแต่ว่าเรื่องค่าใช้จ่าย
เรื่องที่เขาต้องเสียเงินเนี่ยผมจะเป็นห่วงมากกว่า
ล้ๆกันนะคะ แฟนคลับเนี่ยก็ถ้าใครมีกำลังทรัพย์นะก็อยากจะไปเชียร์ใกล้ๆจริงๆค่ะ
แต่ว่าถ้าใครนะไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรส่งใจไปพี่หมื่นโป๊ปคงไม่ว่าอะไรหรอกนะ

แน่นเหนียวแน่น เออนะคะ สายเปย์